Cushion ดีพี่ แต่ความรู้สึกนะ

ประโยคแรกเปิดมาทุกนโยบายก็ทำได้จริงแล้ว ทำไมตัวเพลง
ยังขายนโยบายเดิมแล้วบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
ท็อปเหมือนกันนะ ว้าวคนไทยชอบคือถ้าไม่ใช่พลังประชารัฐ

สวัสดีครับ ผมสาครินทร์สุธรรมสมัยจากไทยรัฐ พลัส ครับ
ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ละพรรคมีเพลงประจำพรรคขึ้นมา
วันนี้เราจะมาชวนฟังเพลง แต่ว่าอยากให้มอง
พรรคการเมืองวันนี้เป็นศิลปินวางความชอบไม่ชอบลงไปก่อน
หรือคนที่ฟังเพลงก็ได้ เพลงของแต่ละพรรคเนี่ย
มีเนื้อหายังไง ดนตรีแบบไหน sound เป็นยังไง
เหมาะสมไม่เหมาะสมกับศิลปินแต่ละท่านแต่ละท่าน
เราเลือกมา หก ท่านด้วยกัน ซึ่งวันนี้เป็นคิวของ
ศิลปินที่ชื่อว่าพลังประชารัฐครับ
เขาปล่อยวันที่สิบสามอะปล่อยใน Facebook นะ

Unseen Thailand cushion ดีพี่

ความรู้สึกนะ

เป็นพรรคที่ก่อตั้งขึ้นมา
เพื่อส่งต่อให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชา

เนื้อเพลงก็ทำได้มาตรฐาน
ของลุงป้อมอะจริงๆคือฟังตอนแรก
ฟังไปด้วยความไม่คาดหวัง

เปิดมาแบบเปิดมาในแผลของเขาเองอะ
นโยบายของเขาที่หาเสียงไปสี่ปีที่แล้ว
มันไม่เห็นจะเกิดขึ้นจริงหรือเป็นรูปธรรมสักอันอะไรเงี้ย

มีเรื่องของดนตรีสไตล์เอ่อ

ผมเรียกได้ว่าคำเดียวเลยว่าเขาทำตามมาตรฐานได้ทั้งหมดเลย

มาทีละคนอุตมะมากล้ามอย่างนี้

เห็นเข้าโต๊ะเลย

เก้าอี้เข็นเก้าอี้

ฟอร์มที่คนไทยแบบ ว้าว คนไทยชอบคือ
ถ้าไม่ใช่พลังประชารัฐผมว่าเพลงนี้
อะก้าวไกลทำเพลงฟอร์มเนี้ยซื้อ

ผมว่าคนที่ไม่ได้เชียร์เขาก็ขัดใจแล้วอะ
แล้วพอมาถึง verse สอง

พอมันก็เลยขาดความเชื่อถือแล้วกัน
ผมว่าใน verse เขาอะรอ hook อย่างเดียวเลยอะผมอะเกม
เขาเล่าแบบกินดีอยู่ดีให้เงินเจ็ดร้อย
แล้วก็มันเป็นซีนที่มันดู fake อะ

Part เชิงดนตรีเชิงอะไรเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้นหูแล้วกัน
เหมือนผัดกะเพราเหมือนหมูกระเทียมที่เรากินกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
นะครับ แล้วก็ฟังได้เพลินๆนะครับ มาทรงอย่างนี้เลย
แล้วก็เนื้อหาก็เขียนดีนะ บัตรประชารัฐอะไรพวกเนี้ย
คำใช้ได้ หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ตอบสำหรับหนูนะ ไม่ตอบหนูอะ
ถามว่าถ้าดูอันเนี้ยแล้วหนูจะเลือกไหมหนูไม่เลือก ทำไมตัวเพลง
ยังขายนโยบายเดิมแล้วบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ประชาชนตั้งคำถามแน่นอน
หนูว่าก็ทำงานนะ ภาพมันสวยแล้วก็เห็นประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
เมโลดี้เขามีความพ็อปเหมือนกันนะ แต่มีความแบบเอ่อไม่ได้แบบ
กูทำเพลงมึงฟังกูนะ ลากคนเข้ามาฟัง สมมติเราจินตนาการว่ามันเป็นเสียงร้องที่ไม่ได้
เป็นเสียงร้องทรงนี้ไม่ได้เป็นผู้ชายทรงนี้ครับเป็นแบบ
เป็นวัยรุ่นร้องแทนเลยก็จะมีความเป็นแบบเหมือนแกรมมี่
ยุค เก้าสิบ นะพูดถึงกับเมโลดี้นะครับสมมติว่าถอดจังหวะออกแล้วแบบ
แต่เฟ้ยว่ามันมันดีมันคิดมามันถูกคิดมาได้อย่างดีเลย
อันนี้หนูให้เยอะนะในเชิง production อะแปดเลย
น่าจะเอาความจริงมาพูดกันสำหรับแมตช์นี้ หรือว่าก็ไปให้พักไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยทำกันบ้านมานะ แล้วเข้าเป้า
มันเลยแบบยิงมาที่ฟอร์มเพลงคล้ายๆของพี่เบิร์ด
ที่คนไทยตั้งแต่เลนส์ X ขึ้นอินอยู่แล้ว
อยู่แทบจะอยู่ในเลือดอะเพราะงั้นยิงมาไงก็โดนอันเนี้ย ทำได้ดี
เต็มสิบผมให้หนึ่งเพลงนี้ ที่ว่าผมให้หนึ่งเต็มสิบเลยก็คือว่าประชานิยมนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนยังจะซื้ออยู่ไหมนะครับ

ฟังกันไปแล้ววันนี้ศิลปินที่ชื่อว่าพลังประชารัฐ
ศิลปินท่านนี้ ท่านคิดว่ายังไงบ้าง
ศิลปินท่านนี้เป็นศิลปินที่เราอาจจะคุ้นหูกัน เพราะเราเคยฟังเพลงเขามาแล้ว
ฟังเพลงนี้เพลงที่สองเขาในซิงเกิลเนี่ยแล้วจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ
ลองไปดูครับ ลองไปดูลองฟังกันดู พูดคุยกันได้นะครับ แล้ว